ดูเหตุการณ์พ่อตาปืนโหดกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ความแค้นเนี่ยไฟมันฝังอยู่ในอก
เป็นเหตุการณ์พ่อตาค่ะแค้นลูกเขยมากย้อนกลับไปตั้งแต่สามปีที่แล้วแค้นนานมาก
คือสามปีที่แล้วค่ะพ่อตารายนี้เป็นมือปืนด้วยเล่าบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยนะ ลูกเขยกำลังจะมาขอลูกสาวจะตกจะแต่งกัน
เตรียมงานเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเบี้ยวงานแต่งไม่ยอมมา
เขาก็เลยบอกว่าอายมากอายคนในพื้นที่ทุกอย่างมันเตรียมไปแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็เก็บความแค้นนี้ไว้ส่วนลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยเขาก็
ไปอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันทีนี้ทำไงอะ
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสองขวบกลับมาหาพ่อตากะว่าจะเอาหลานมาไหว้มากราบขอโทษขอขมา
พ่อตาไม่ให้อภัยค่ะจังหวะที่ลูกเขยเนี่ยนอนอยู่ที่เปลยวนไปเอาปืนมาจ่อยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ที่สุดแล้วก็ต้องเดือดร้อนถึงตำรวจโรงพักทุ่งใหญ่ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับหก หมู่เก้า ตำบลบางรูป
ผู้ตายก็คือนายสารวุฒิผลฮิรันหรือว่าแต้อายุสามสิบสี่ปี
สภาพถูกจ่อยิงด้วยอาวุธปืนนะคะตำรวจก็ยังไปพบนะ
มีดปลอกผลไม้ยาวสักประมาณสี่นิ้วตกอยู่ด้วย ไปสอบถามภรรยาของผู้ตาย
ส่วนนี้ผู้ตายนะคุณผู้ชมเราไปสอบถามภรรยาของผู้ตาย
ชื่อว่านางมนทิพย์ไกรนาราอายุยี่สิบห้าปีเมียของผู้ตายเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
สักประมาณทุ่มเศษ พ่อของตัวเองก็คือมีศักดิ์เป็นพ่อตาของสามีเนี่ยนะคะ
คือนายนรงไกลนราอายุสี่สิบสองปีมีปากเสียงกับผู้ตาย
ปากเสียงกันเรื่องอะไรสาเหตุเรื่องเก่าตั้งแต่สามปีก่อน
ทำนองลักษณะลูกเขยเนี่ยทำให้พ่อตาเสียหน้า จากนั้น พ่อตาค่ะ
เดินตรงเข้ามาหาผู้ตายที่กำลังนอนอยู่ในเปรยวนนะคะ
โดยมีเธอเนี่ยนั่งอยู่ข้างข้างแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย
ถีบไปที่ลำตัวลูกเขยหนึ่งครั้งอันนี้มือปืนแล้วก็เป็นพ่อตาด้วยเนี่ยนะคะ
จากนั้นใช้ปืนพกสั้นที่พกติดตัวมาตบไปที่หน้าลูกเขยหนึ่งครั้ง
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงไปที่หน้าอกหนึ่งนัด
สุดท้ายสารวุฒิดิ้นค่ะชักดิ้นชักงอขาดใจตาย
แล้วพ่อตาก็หลบหนีไป ถามว่าโกรธเรื่องอะไรอะ
ก่อนหน้านี้สามปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
สามปีก่อนนู้นนะนะ เขาตกลงกันก็คือผู้ตายเนี่ยตกลงกับมือปืนบอกว่า
มาสู่ขอลูกสาวจะจัดงานแต่งตามประเพณี
วันงานพอจะเกิดขึ้นจริงแขกเรือก็มาร่วมพิธีแล้ว
แขกเต็มบ้านเลยแต่ไร้วี่แววว่าที่เจ้าบ่าว ค่ะ
พ่อตาเนี่ยโอ้เขาโกรธมากเลยนะเสียหน้าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมสารวุฒิเนี่ยหลบไปก่อนไม่มาเบี้ยวงานแต่ง
หลังจากนั้นสารวุฒิผู้ตายเนี่ยกลับมาอยู่กินกับลูกสาว
ฉันสามีภรรยาแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนสองขวบ
แล้วจะพาหลานเนี่ยมาไหว้ ตา แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ ค่ะ
ที่มันเศร้ากว่านั้นเนี่ย ลูกสาวของมือปืนเนี่ย
เมียของผู้ตายเนี่ยท้องอยู่ด้วย
มีลูกอีก คนนึง ใช่ค่ะทีนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ มีอีกคนด้วย
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ตามความคืบหน้าแล้วก็ไปพบกับญาติของผู้ก่อเหตุค่ะ
รวมถึงเมียของผู้ตายแล้วก็เมียของคนก่อเหตุ
กำลังนั่งพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีให้ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ไปเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายจากโรงพยาบาลเนี่ย
บอกว่าไม่ได้นิมนต์พระสงฆ์ไปก็เลยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีให้ถูกต้องค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เตรียมที่จะกระจายกำลังออกไปตรวจค้น
แล้วก็ประสานญาติพามือปืนพ่อตาปืนโหดรายนี้นายนรงมามอบตัว
แต่ตอนนี้อย่างไรวี่แววนะคะตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มามอบตัวนะ
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับนายณรงค์คนนี้ค่ะ